ไปดูเรื่องราวของพ่อค้าแม่ค้าถูกสาวปริศนาโทรสั่งอาหารหน่อย
แล้วไม่ใช่แค่เจ้าเดียวนะ
พ่อค้าแม่ค้าหลายเจ้าถูกสาวคนนี้โทรสั่งอาหารแล้วก็ไม่มาเอา

ก็ต้นทุนทำมาหากินไม่มีแล้ว

กันค่ะ พาดูทะเลน่ะ หมดเลยเนาะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ แค่สี่สิบบาท ยังทำกับเราได้เลยดูสิ จะวางเลยเราควรจะเสียใจเขาบอกก็ออกไปเครียดไรเพื่อนปล่อยเบิร์ด
เนี่ยค่ะพูดไปร้องไห้ไปเลยคุณ สงสารแม่ค้าเนอะเครียดเลยอะ
เพราะว่าเขาก็ตั้งใจทำมาหากินแต่โดนแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวเลยเดินทางไปที่ตลาดวัดศรีประชารามซอยสาม
ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
เพราะมีคนแจ้งมาว่ามีผู้หญิงโรคจิตเขาว่าอย่างนั้นนะ
โทรศัพท์มาสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มกับคนให้คนงาน
มีทั้งข่าวขาหมูข่าวมันไก่กะเพราหมูกะเพราทะเล
ข้าวผัดปูก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นข้าวเหนียวส้มตำก็มี
รวมสองร้อยกล่องน้ำปั่นอีกร้อยแก้ว
บวกลบคูณหาแล้วคุณทั้งหมดเนี่ยมูลค่าประมาณหนึ่งหมื่นบาท
คือแม่ค้าตอนรับออเดอร์มาก็ดีใจ

ก็เลยตั้งใจทำกับข้าวแบบนี้ให้
ใช่แต่ทีนี้ตอนรับออเดอร์ไม่ได้มีมัดจงมัดจำอะไรเลย
ไม่ได้มีก็อาศัยว่าความไว้วางใจ
ใช่ค่ะทีนี้พอทำเสร็จเรียบร้อยถึงเวลา

และที่น่าสงสารคือก็ไม่รู้ด้วยว่าคนสั่งเป็นใครอะค่ะ
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเสียหายจากการลงมือทำอาหารนี้นะคะ
ด้านนางสาวอนุชนาวงจันกระจ่างอายุยี่สิบหกปี
แม่ค้าขายข้าวขาหมูและอาหารตามสั่ง
เธอบอกว่าเธอเป็นคนรับออเดอร์ทั้งหมด
คือรับโทรศัพท์นะฮะจากลูกค้านะฮะ
พอสั่งอะไรมาปุ๊บเธอก็ได้ไปบอกพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขาเตรียมความพร้อมอยู่แล้วอะค่ะ
ทั้งกล่องทั้งชามคือเตรียมเอาไว้อะ

พอถึงเวลานัดหมายแล้วไม่มีคนมารับอาหารเอาไว้

ทุกวันนี้ก็ค้าขายไม่ดีแทบจะไม่มีกำไรอยู่แล้ว
มาเจอแบบนี้ไปไม่เป็นเลยค่ะ
ครับ ครับหนึ่งครับโดนไปยี่สิบแปดจานครับผม ประมาณพันกว่าบาทครับผม เท่าไหร่ครับมูลค่าประมาณอะไรฮะ พันกว่าบาทนะครับ แล้วของเจ๊ขายข้าวขาหมู โดนอะไรไปฮะ จ้ะ โดนพวกข้าวราดนี่แหละค่ะกะเพราจานละสี่สิบบาทประมาณห้าสิบกว่า
จานได้ค่ะก็เกือบสามพันกว่าค่ะไหนจะข้าวที่ยังไม่ได้ตักอีกสองหม้อค่ะ
เจ๊เจ๊โดนอะไรไหมครับ ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งแซ่บเวอร์ค่ะ ยี่ประมาณยี่สิบสี่ค่ะ กี่ชามครับ ยี่สิบสี่นะ อันนี้น้ำปั่นค่ะ สิบหกแก้ว เท่าไหร่ครับ ผมมูลค่าประมาณอะไรฮะเท่าไหร่ฮะ พันบาท พันกว่าบาท
ตำเนาะ เดือดร้อนไหมครับแม่เดือดร้อนไหม จ้ะสามร้อยแปดสิบ ก็เดือดร้อนอยู่จ้ะ มันบ่มีเงินเนาะมันทุนหน่อย เนี่ยก็โดนกันไปทั่วหน้าหลายราย นะคะ ใช่
ก็มีเรื่องของต้นทุนทั้งนั้นแหละไงคือแม่ค้า
คนหนึ่งเหมือนกับว่าเขาได้รับ

พ่อค้าแม่ค้าไปร้องเรียนคือทนาย
นิรันดิวรสิทธิ์นะก็เตือนพ่อค้า
แม่ค้าแหละว่าคราวนี้นะ
ก็ต้องว่ากันไปตามเหตุการณ์แต่คราว
หน้าเนี่ยถ้าใครโทรมาสั่งอาหารอีกก็ควรจะให้
เขามัดจำเอาไว้ก่อน เพราะไม่รู้ไงว่า จริง
เขาเป็นใครปลายสายอยู่ไหนอย่างไรถ้าหาก

เสียหายแบบนี้อีกทีนี้ถามว่า

ที่ทำตอนนี้ทำไงเนี่ยค่ะเอาไปแจกให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยสาธิกา
ก็คิดซะว่าเป็นการทำบุญให้กับนักเรียนไปนะคะ
แต่คุณผู้ชมเรื่องราวของการถูกหลอกไม่จบแค่นี้
ทีมข่าวยังได้รับแจ้งจากแม่ค้าส้มตำและอาหารตามสั่งคนหนึ่งด้วย
บอกว่าถูกหลอกลักษณะแบบเดียวกันเลย
แม่ค้าก็เล่าทั้งน้ำตาเล่าทั้งความรู้สึกเสียใจนี่แหละที่ถูกหลอก
บอกว่าของทั้งหมดนี่นะตั้งใจทำแทบตายแล้วส้มตำคุณต้องตำขนาดไหนอะ
นะสั่งมาเยอะจริงค่ะ
แล้วเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่โทรมาสั่งเนี่ยเป็นใคร

เขาบอกว่าโทรไปถามโรงงานใกล้กับร้านค้าแล้ว
ไม่มีไม่มีคนชื่อแก้มตามที่ปลายสายบอกมาว่าเป็นคนสั่ง
แปลว่าคนที่ชื่อแก้มเนี่ยโทรศัพท์มาเนี่ยแก้มใส
ใช้ชื่อนี้เขาเอารูปในไลน์ให้ดูด้วยแล้วมาสั่งอาหาร
แล้วเธอก็ต้องบอกสิว่าเธออยู่ที่โรงงานถูกไหม
ถูกแล้วพอเช็คที่โรงงานก็ไม่มีคนชื่อแก้มใสด้วย
ยังไงฟังเสียงแม่ค้านะคะ ทำแทบเป็นแทบตายเหนื่อยก็เหนื่อย รีบก็รีบ ป้าก็อยากรู้ว่าใครมันเป็นคนโทร แล้วเราเราเช็คไปที่โรงงานเนี่ย เขาว่าไงบ้างครับ
ป้าบอกว่าป้าเสียหายไปหมื่นห้าพันบาทนะ
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนต่อ
แต่ในโชคร้ายก็มีโชคดีอยู่บ้าง
เพราะว่าเพื่อนบ้านที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ย
พอทราบข่าวว่าป้าถูกหลอกก็มาช่วยกันซื้อเนี่ยค่ะ

ช่วยกันอุดหนุนป้าก็ขายในราคาถูกนะ
อย่างน้อยก็จะได้มีทุนมาต่อยอดทำมาหากินกันต่อ
เดี๋ยวจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณป้าถึงรับออเดอร์นะครับ
เพราะว่าคุณป้าเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
คือในตอนเช้าเนี่ยมีเหมือนคนงานเนี่ยนะฮะ

เดินมาคุยกับคุณป้า
เรื่องที่ว่าจะสั่งอาหารไปเลี้ยงเด็กฝึกงาน
คุณป้าโอ้โหสงสัยที่โรงงานวันนี้จะมีการสั่งอาหารไปเลี้ยงเด็ก

เป็นคนงานไปเลี้ยงน้องฝึกงานก็ว่ากันไป
ทีนี้พอมีคนโทรศัพท์มาสั่งคุณป้าทำเรียบร้อยแล้ว

คุณป้าก็เลยเดินตรงไปที่โรงงาน
ไปถามเจ้าหน้าที่ของโรงงาน
ถามว่าวันนี้มีกิจกรรมจะเลี้ยงพนักงานอะไรหรือเปล่า
โรงงานบอกว่าไม่ได้จัดกิจกรรมอะไรเลย
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบแหละว่าคนที่เดินมาคุยกับป้าตอนแรกอะ

แล้วมีลายอยู่ใช่ไหม
จะได้ไปสืบต่อไปตามต่อแก้มใสคนนี้คือใคร
แต่คุณป้าก็ยังงงคือคนที่เดินอาจจะไม่ใช่คนที่โทรมาสั่ง
เพราะว่าอาจจะเดินมาแค่คุยวันนี้เดี๋ยวโรงงานจะมีเลี้ยง

ทีนี้ก็คงต้องรอตรวจสอบข้อมูลจากหลายฝ่าย
แต่ยังไงดูข่าวนี้พ่อค้าแม่ค้าก็คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง

มัดจำก่อนเลยค่ะครึ่งหนึ่งก็ยังดีเนาะ

โอนเงินมาก่อนเลยนะฮะ